เรื่องนี้เมื่อวานนี้ไปทำแผนที่ยิงที่ยิงผัว

แน่นอนเหตุการณ์อุกชะกันแบบนี้ ญาติญาติเขาโกรธแค้น
แม่แม่เสียอุ้ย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

เฉียดค้างไปนิดเดียวใช่เกือบแล้วคือจริงอ่ะดูก็รู้ว่าม่าอายุเยอะแล้วแต่ดูม่าเวียงแขนไอ้เวียงขาเนี่ยด้วยความแค้นอ่ะนะฮะนางสาวทริญญาอายุ๔๐ปีก้มกราบแม่ของนายสุพรชัยแร่อึ้งหรือเสียเก่งเพื่อขอเข้ามาในสิ่งที่เธอก่อเหตุไปสังเกตได้
ชัดครับสีหน้าของอาม่านะฮะสีหน้าของคุณแม่เนี่ยสีหน้าโกรธแค้นอยู่นะครับพุ่งเข้าใส่ผู้ต้องหาเลยนะต้องล็อกแขนกันเอาไว้ ทำให้แม่เนี่ยนะฮะใช้แค่เท้าเนี่ยเหวี่ยงไปจะเตะเสยปลายคางอยู่แล้วแต่แต่ไม่โดนนะครับ แต่ผู้ต้องหาก็เห็นไหมครับคุณผู้ชมได้ยินไปเมื่อกี้บอกว่าไม่เป็นไร ให้แม่ทำหนูได้เตะครับ หนูเลยแต่ตำรวจยังไงก็ต้องกันไว้ครับเป็นหน้าที่นะครับ คือหลังจากทำแผนไปเนี่ยคุณ
คุณผู้ชมฮะก่อนหน้านี้เนี่ยตำรวจสภ.คูคตปทุมธานีครับนำตัวนางสาวทริญญาเนี่ยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุหน้าร้านขายพลาสติกตรงนี้นะฮะตรงนี้แหละ คืออยู่ที่ตลาดสี่มุมเมืองคนเยอะไหมล่ะ
คนเยอะดิโอ้ โห คนมาดูเป็นร้อยอะครับ เริ่มจากจุดที่ลงแท็กซี่ก่อนเลย อ่าคุณมายังไง เยอะ สิคะ ค่ะ
ตำรวจไล่ไปจากนั้นก็เดินมาหาเสียเก่งสามีที่คบหากันมาสี่ปีเขาใส่บาทอยู่ใช่ไหม
ใส่บาทแล้วเธอทำยังไงต่อใส่บาทแล้วเธอไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ
ปืนยิงใส่เสียเก่งหนึ่งนัดเลยจนฟุบลงไปก่อน แล้วยิงซ้ำอีกสองนัด
จากนั้นผู้ต้องหาใช้ปืนจ่อหัวตัวเองแล้วนั่งไปพูดกับเสียเก่ง
เธอลุกขึ้นมายิงอีกนัดเพราะอะไรรู้ไหมเพราะสามนัดแรกเธอเห็นเสียเก่งยังไม่ตาย
โอ้โห โหดมากเลยอะ นี่ฮะจากนั้นลูกน้องในร้านก็เข้ามาแย่งปืนครับ
แล้วก็จับผู้ก่อเหตุมัดไว้กับเสาเหล็กหน้าร้าน
ตลอดการทำแผนนะครับที่ผมบอกสี่มุมเมือง
คนมาดูเป็นร้อยอะโอ้โหตำรวจต้องคุมเข้มกันเข้มเลย
กลัวจะโดนรุมประชาธรรม
ผู้ต้องหาพูดสั้นกับทีมข่าวบอกว่าอยากจะขอโทษ
ครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยเธอเสียใจมากนะ
หลังจากก่อเหตุแล้วก็อยากจะตายให้มันพร้อมไป
ตามเสียไปแต่ถูกห้ามซะก่อน
จากนั้นตำรวจควบคุมตัวผู้ต้องหานะครับไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก
เดี๋ยวเช้าวันนี้จะนำตัวเธอไปฝากขังต่อสารจังหวัดธัญบุรี

พกพาปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
มีปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตครับ